ทุกวันเสาร์แบบนี้เวลาห้าโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีครับผม
เราจะทำให้สาวโสดได้มาพบเจอกับหนุ่มโสดที่ใช่ด้วยนะ

แบบที่รายการอื่นไม่เคยทำมาก่อน

นี่คือรายการที่จะหาคู่เป็นรายการแรกและรายการเดียวบนโลกใบนี้
ที่ใช้ศาสตร์ของการดูดวงชะตา มาเป็นตัวกำหนด
เราจะมาทดสอบเลยว่าถ้าคุณต้องการเลือกใครสักคนนะฮะ
คุณจะเลือกเชื่อเสียงของหัวใจ
หรือเชื่อดวงชะตาฟ้าลิขิต
นี่คือรายการดวงสมพงษ์
ดำเนินรายการและก็มีอาจารย์ติ๊ก
ผู้ที่จะทำนายดวงชะตาของหนุ่มๆในรายการนี้
ดูซิว่าคนไหนดวงจะสมพงษ์กับ เหมาะสม เหมาะสมกันไหม อยู่กันได้ไหม
หรือจะขัดแย้งกันทำยังไงที่จะอยู่ด้วยกันได้
ชีวิตผมทุกวันนี้ที่ดีขึ้นมาจนถึงจุดนี้ได้

พี่ติ๊กบอกว่าวิลลี่ต้องใช้ปากในการพูด
ทำมาหากินเนี่ยเป็น พิธีกรจะดี

ตอนแรกๆวิลลี่มาก็ไม่ค่อยพูดแต่ค่อนข้างอาย

โอ้โห พูดซะเยอะแสบหูไปหมดเลย

ต้องขอบอกเลยว่าวันนี้มีแต่ของแม่นๆมาให้

เราจะมีสาวโสดมาตามหาหนุ่มโส

ไม่รู้ตัดสินใจยากอย่างแน่นอนนะครับ
ท้ายสุดนะครับสาวคนนี้จะเลือกหนุ่มโสดเพียงแค่คนเดียวคนเดียว
คราวนี้สาวๆเขาจะเลือกคู่ของเขาสักทีเนี่ย

ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสองท่านมา เป็นเพื่อน ให้เขา และสองท่านนี้อยู่กับเรา มาเป็นตัวช่วย
แล้วนะครับขอต้อนรับคุณต้นหอมและคุณรัศมีแข สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับต้นหอมและคุณรัศมีแข วันนี้คุณมาเป็นเพื่อนซี ของสาว โสด ค่ะเขา เรียก คือ

คุณจะมองปุ๊บรู้เลย

สิบห้า ปี อ๋อคน นี้ประสบการณ์เขาดูไม่น่าสนใจ เรา

ขอบอกเลยว่าสาวโสดคนนี้ครับ

โดนแน่ๆโดนใจคุณทุกคนเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับสาวโสดของเราได้เลย

ย

ทรงนางงามเลยอะ
ทรงนี้ใช่เลยเอาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ

แน่นอนค่ะหนูสูงขนาดนี้ก็ต้องสูงกว่าหนู

สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮ้ยพอ

เพราะเอิญต้นหอมตัวซ้นไงช่วงหลัง
มารายการนี้คุณเชื่อเรื่องดวงชะตาไหม

คือหนูมีคุณหมอดูดวงส่วนตัวค่ะ

อย่าง รู้แล้วแต่บางทีเสียงหัวใจมันดังกว่า ไม่ได้ วันนี้เตรียมของ

กันได้แนะกันไปเลย เขาจะเรียกเพียงแค่หนึ่งครับ เขาจะเลือกเพียงแค่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วอีกสามที่เหลือนะคะ ใช่ค่ะ ดีลกันได้เต็มที่ พูดแล้วนะพูดแล้วนะ คนแรกของเราหนุ่ม
โสดคนนี้นะครับ เพิ่งจะ บินกลับ เป็นไงฮะ
นำตัวสักนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับชื่อตั้
ผมตั้มนะครับ ชื่อจริงชื่อกิตภาสชัยองค์การนะครับ

หลังจากที่ไปอยู่โปแลนด์มา สิบ ปี
ตอนนั้นผมทำอาชีพเป็นเชฟครับ

โสดสามปีเพราะว่าที่โปแลนด์ไม่มีใครคุยครับ

ผมเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ
มองโลกในแง่บวก แล้วก็ใจเย็น
อยากฝากถึงสาวโสดที่กำลังดู วี ที อาร์ ผมอยู่นะครับ

อยากมีคำว่าเราเข้ามาเติมเต็ม

เอาจริง ๆ ก็ สิบ ปีฮะ

๑๐ปีเลยนะคุณ
ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวนะฮะ

ผ้าไหลหลุดนะฮะไหลหลุด ไม่ได้

มันพัดซะเสื้อหลุดหมดแล้ว
เสื้อคอกว้าง เสื้อคอกว้างเปิดให้หมด

เมนูอันไหนที่คุณมั่นใจว่าคุณทำอร่อยที่สุด

ข้าวผัดต้องกินคู่กับต้นหอมอันนี้คุณทราบหรือเปล่าคะ
แล้วแล้วขอโทษนะคะแล้วซอยหอมเป็นไหมฮะ

เวลาซอยหอมนี่คุณทำยังไงฮะมือคุณเร็วขนาดไหนฮะ เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
แทบมองไม่ทัน มันเร็
ตั้มครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดกับคุณวีนัสคุณอยากจะพูดว่าอะไรครับ ครับ
ได้ยินว่าคุณวินัทชอบผู้ชายสูงใช่ไหมครับ
ไม่ทราบว่าผมสูงพอที่จะพิชิตใจคุณได้ปะครับ
นี่คนที่หนึ่งนะครับคนต่อไปของเรานะครับ คนแรก
คนนี้มีทีมการออกแบบตึกสูงระฟ้าในบ้านเราหลายต่อหลายอัน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเพชรอายุ
สิบเจ็ด สวัสดีครับ ชื่อจักรเพชรพิบาลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับทำงานเป็นสถาปนิก

การออกแบบวางผังอาคาร แล้วก็มีการแบบดีไซน์ภายนอกอาคาร
อะไรประมาณนี้ครับ
เวลาผมมาคาเฟ่ใช่ไหมครับนอกจากจะทานกาแฟนะฮะ
ก็จะชอบมาดูการออกแบบการตกแต่งร้าน
ว่าเขาทำร้านกันยังไง เพราะว่าแต่ละที่ก็สไตล์ของใครของมันใช่ไหมฮะ
ก็จะมาดูแล้วก็แบบเก็บเอาไปเป็นไอเดียในการออกแบบอะไรประมาณนี้ครับ

ผมเงียบๆพูดน้อยฮะแต่ว่าถ้าเกิด

จะรู้ว่าผมเป็นคนจริงใจครับ ลองมาคุยกันดูก็ได้ครับ
จะเอา จะเอา โจแดนเลิกกัน โอ้โหชอบมากอย่างเงี้ย ชอบมาก เนี่ย นี่ ว้าย จริง เหรอ จริงเหรอ นี่เขาเป็น สถาปนิกอะ เอาได้ได้ได้ นี่ไม่ นี่ไม่ได้ ช่วยอะไร เขาเลยนะ เห็นแล้วตะลึงเลยนะ เออ คุณวีนัสครับ
คุณเพชรมีอะไรอยากจะบอกถ้าพร้อมแล้วเชิญครับคุณเพชรครับ ทีมงานบอก
เพชรคุณออกแบบอะไรมาบ้างแล้วอะ
เป็นโรงแรมอะไรอย่างนี้ก็มีครับ

คราวนี้มันมีอันหนึ่งที่ ก้ำกึ่ง อะไรฮะ
ผู้หญิงอาจจะชอบผู้หญิงอาจจะไม่ชอบ
ครับ เป็นทาสแมว ชอบเลี้ยงแมวชอบแมวมากๆ

ตัว ชอบแมวชอบแมว ชอบแมวชอบแมว

สภาพนี้ไม่น่าเลี้ยง เอาเก็บไว้ข้ามศพอย่างเดียว
ครั้งแรกที่คุณเห็นหน้าคุณวีนัท คุณคิดอะไร?

ถึงขั้นหายใจเข้าแบบว่า

ถ้าพี่ตีความหมายนะตะกี้เขาเขาน้อยเขาจะแบบว่า

ไม่ได้เยอะอย่างเราเลยเมื่อกี้ ไม่ได้เยอะ อันนี้โทษนะ

คนนี้เขาบอกว่าชีวิตเขาต้องอยู่บนฟ้า

คุณคิดว่าเขาทำอะไรคุณคิดว่าเขาทำอะไร

เรียนภาษาเพื่อจะไปเป็นสจ๊วตครับ

คนแรกก็คือเลิกกันเพราะว่าเขามีคนใหม่ครับ

นิสัยส่วนตัวของเราแบบว่าไม่ตรงกันครับ
ฝากถึงสาวโสดที่กำลังดูคลิปของผมด้วยนะครับ
ปกติแล้วผมเจอแต่คนที่มีแฟนแล้วทุกที

ผมอยากจะเจอกับคนที่เป็นคู่จริงๆของผมสักครั้ง

หรือ อะไรยังไงในอนาคตเป็นกัปตัน เป็นอะไร อย่างอื่น
ก่อนเลยอันนี้ถือว่า ฟาวล์เดี๋ยวให้ใบเหลืองเลย โอ้โห เออ เออ
ส่งสายตาก่อนไอ้ตาหวานๆแบบ นี้ ถาม ใหม่ถามใหม่ ได้ตาแด

นายพัชรพลสันติพรอายุยี่สิบสี่ปีครับ
ชื่อพาร์ทครับ ตอนนี้ทำงานเบื้องหลังครับ
เหตุผลที่ยังโสดเพราะว่าผมผิดหวังกับความรักมาเยอะพอสมควร
จนทำให้ผมรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็โอเคนะ
แต่ หลังๆเนี่ยผมเห็นใครเดินเป็นคู่ผมรู้สึกว่า
เฮ้ยเราอยากมีแฟนแล้วเราไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว
เราอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งครับ
ผมว่าผมเป็นคนน่ารักนะ

คนอื่นจะมีรอยยิ้มเสียงเฮฮาและมีความสุขครับ
สุดท้ายอยากจะฝากสาวโสดที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับ
อ่าให้ลองเปิดใจดู

อยู่ด้วยระวังจะรักโดยไม่รู้ตัวนะครับ
พาสครับคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณวีนัสครับ

ได้ข่าวว่าพี่วินัทชอบคนอายุเยอะ

ผมอยากจะบอกว่า คนอายุเยอะเคี้ยวยาก

เคี้ยวง่ายแถมอร่อยด้วยจริงหรือเปล่า
รัศมีแขคนอายุน้อยเนี่ย
เคี้ยวง่ายแถมอร่อยด้วยจริงหรือเปล่าครับ

ตัวขาดเลยนะตัวขาดเลยนะพี่

อะรอบนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่า
หนุ่มโสดทั้งสี่คนที่มาในวันนี้
ดวงชะตาของเขาเป็นแบบไหน

จะมีหนึ่งคนครับในสี่คนนี้
ต้องอกหักกลับบ้านเลย

ค่ะเรา นั่ง อา อุกกาบาตนะ

คุณจะเลือกดูดวงชะตาของคนไหนก่อนในสี่คนนี้
คนแรกใครดีครับคุณวีนัสครับ

คุณจะเลือกดูดวงชะตาของคนไหนก่อนในสี่คนนี้
คนแรกใครดีครับคุณวีนัสครับ

แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน

คนนี้เอาอกเอาใจดูแล

ชินชาจนรับอย่างอื่นไม่ได้ในโลกนี้แล้ว

อยากให้ขยายเรื่องเดียวเลยค่ะ เรื่องเซ็กกับ คือ ดูตรงไห

ในการปะทะเป็นมวยไฟเตอร์
บอกเลยว่าไม่เหมาะกับวีนัส

ศึกหนักขนาดนี้หนูอย่าออกไปรับเลย

เอาล่ะทราบแล้วนะครับคนที่หนึ่งนะ
คนต่อไปครับคุณอยากจะรู้ดวงชะตาของใครในสามคนนี้
คุณเพชรค่ะ เพชร เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฮะพี่เป็นไรฮะเพชรครับเกิดวันที่อะไรฮะ เกิดวันที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้า สองกับเก้าเนี่ยพวกสำอาง ยี่สิบเก้า
พวกสำอาง มีความสำอางเนียบเรื่องของการ

เขาเป็นคนไม่เชื่อก่อนเขาเป็นนักต่อต้าน และไงต่อ

วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นี่ตัวเขาเป็นคนคิดไกล
ใหญ่แต่ว่าจริงๆนะเวลาเขาต่อต้าน
ไปแล้วเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยพอทำไปอะไรไปแล้วเขาเขากลับ
สงสาร จริงป่ะเนี่ย เพชรใจอ่อน ขี้ สงสารใช่ครับ
ขี้สงสารมากขี้สงสารมาก อ่าเป็นคน

กำลังจะอมเขาเนี่ย จะเจอราหูอมแล้ว
น้องต้องรีบคลายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นอันตรายมือขวา เขาเซนซิทีฟมากคนนี้ในมือ
วงศุกร์นี่เขาชัดเจนมากเลย ครับ เนินอังคารล่ะคะพี่ ติ๊ก แล้วก็ เนิน อังคารเป็นไงคะ เนินอังคารไอ้นี่ fighter กว่าถ้าขึ้น
แนนห้าไอ้นี่ห้าเต็มไอ้นี่ สี่จุดสอง สี่จุดสองโอเคเหรอ สี่จุดสอง สี่จุดสอง โอเคครับเพราะที่เหลือเดี๋ยวทางเรา
จัดการเองค่ะ อ๋อโอเค คืออารมณ์เขาดีอารมณ์เขาดี
มาก โอ้โหมาก โรแมนติกอย่างนั้นว่ะ
โอ้โหเวลาลมพัดทะเลแก้ผ้ายืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
มันคือความสุนทรี เขาเป็น อย่างนั้น เอาสุนทรี ไม่ได้ไม่ได้อนาจาร
ไม่ได้อาณาจารย์เขาก็เจอลมก็ โลกใบนี้ โรแมนติกมาก จริงไหมจริงไหมอย่างที่พี่ติ๊กพูดอะ หมายถึง จริงครับ
แก้ผ้าริมทะเลคุณเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเหรอ แล้วให้ใช้ให้ลมลมตี

ที่เท่าไหร่ฮะ สิบห้า สิบห้า สิบห้าครับ

ชอบศิลปะชอบวาดรูปชอบเขียนรูปชอบงานศิลปะ

มีไหมมีวาดรูปมีชอบงานศิลปะเปล่า
ตอนเด็กๆเคยวาดรูปครับแต่โตมาไม่วาดแล้วครับ

แสดงว่ากูทายมาผิดเลยใช่ไหม
มึงอะหลายครั้งนะเรื่องตาแดงทีกูไม่ว่าแล้วนะ
พอคุณทายบอกว่ามึงไม่ใช่เลย มึง
มึงเดี๋ยวมึงเกิดวันอะไรเกิดวันอะไร

เอาละอาจารย์ติ๊กนี่แม่นมากเลยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมาะเขาเหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์
เขาเขาเหมาะที่จะเป็นคนสอนคนเหรอ ใช่
ใช่แต่ตัวเองก็สับสนกับตัวเอง
จะทำไอ้นี่ดีไหมจะทำไอ้นี่ดีไหม

อ่อนไหวมาก ชอบวาดรูปไหม ใช่
มึงตาแดงครั้งที่สองนะกูบอกให้
มึงต้องผสมน้ำมึงอย่าผสมโซดา

มือตาแดงเนี่ยตั้งแต่เปลือกตาใน
จริงๆแล้วก็เกิดสิบห้าเนี่ยกำลังดาวจันทร์เนี่ย
เขาเป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว sensitive นานา
เขาชอบศิลปะไอ้ศิลปะอยู่ในตัวเขาเลย
เขาอ่อนเขาแบบจินตนาการเขาเขียนกรเขียนบทกรร้องเพลงสุนทรี

โรแมนติก ชอบเขียนบทกลอนไหมครับ

ชอบครับร้องในห้องน้ำทุกวันชอบเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำครับ

เปิดเพลงดังมากครับร้องเพลงดังมากครับ
สุนทรีขนาดนั้นเลย ร้องสักนิดให้น้องเขาฟังหน่อย

ดู ลายมือเลยผมอยากรู้ว่ารวย ไม่รวย จริงหรือเปล่า ฮะ อ่าโอเคโอเค แบบมือ เฮ้ย

ไอ้นี่ไม่ธรรมดา ฉลาดมาก
ปลายเส้นสมองปลายตรงนี้กระดกขึ้นอย่างเงี้ย
คือใช้ได้เลยแล้วก็เส้นเสาของเขาเนี่ยเกิดจากเนินจันทร์
วิ่งคือเหมือนเส้นเขาเป็นนักวางแผน
เห็นเขาบ้าๆบอเล่าเมาอย่างนี้เขาไม่ใช่นะ

ไม่ได้กินเลยเหรอนี่มึงแดงมากเลยกูใกล้มึงเนี่ย

อันนี้มือซ้ายใช่ไหมนิ้วชิดเด้

เนินอังคารนี่ไอ้เนินนี่ไม่เท่าไหร่นะ
มาที่ คุณพาส

ตัวคุณพาร์ทเนี่ยเขาพัดภาคตั้งแต่เยาว์วัย

ใช่จริงป่ะ

ชวนพี่ติ๊กกินใช่ไหม
ไอ้พาดมึงทำให้กูเสียหาย มากมาย

กูกะไอ้ไอ้คนเนี้ยฟันธงเลย แต่บอกไม่ใช่ฟันธงเลย

เขาต้องพัดภาคอะไรมาตั้งแต่เยา
เรียนโรงเรียนประจำป่ะถือว่าพัดภาคไหม

มีแฟนแล้วอาจจะต้องเลิกลาพัดภาค

มึงอะหลายครั้งนะมึงอะหลายครั้ง

เดี๋ยวดูลายมือดีกว่าแบมือซ้าย
อะไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดา
ตอนเด็กๆเคยตายไหม

ผม แม่นแล้วอันนี้อันนี้เด็ดจริง
คือเคยตายแน่นอนอันนั้น
เพราะว่าเส้นลายมือตำแหน่งตำแหน่งนี้เขาบอก
สัญญาณเรื่องชีวิตเขาต้องต้องต้องต้องผิดพลาดอะไรทั้งอย่าง

หรือต้องตายไปแล้วเดี๋ยวสัญญาเนี่ยสองกับ

คือต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่มาสี่คน
เรารู้สึกว่าภูอ่อนดอยที่สุด

คือมาเงียบๆ ติ่มๆแล้วแบบ ใช่
เฮ้ยจะมาเอาความมั่นใจที่ไหนมาคว้า ชัยชนะอืม
แต่พอสัมภาษณ์เขาประโยคเดียวเลย
ขึ้นที่หนึ่งในใจจากตรงไหนครับ

เพื่อนแนะนำไปแล้วคุณก็คงมีอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะวีนัท

สิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้ที่จะลำบากใจที่สุดนะครับก็คือ

หนุ่มโสดคนแรกที่จะต้องอกหักจากคุณวีนัส

ภาคกับพ่อแม่ตั้งแต่เยาว์วัย จริงป่ะครับเนี่ยจริงป่ะ อยู่ครบครับ อยู่ครบ อยู่ครบวิลลี่ อยู่ครบ อยู่ครบครับได้แล้วนะครับหนึ่งคนนะครับ

เพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่ของเรานะครับอีกสามคน

เพราะว่าต่อจากนี้ไปจะเริ่มมีคำถามที่ลึกซึ้ง

เขากล้าถามเราต้องกล้าตอบ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูสักครู่เดียวครับ
กลับมาแล้วนะครับกับรายการดวงสมพงษ์
รายการที่มาทดสอบนะครับว่า
ถ้าคุณต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง
และเริ่มต้นความรักกับคนคนนั้น ครับ
คุณจะเลือกเชื่อฟังเสียงหัวใจของคุณ
หรือว่าดวงชะตา

ตอนนี้นะครับเราเหลือหนุ่มโสดอยู่แค่สามคนเท่านั้นนะครับ

เป็นช่วงลำบากใจของผู้ชายแน่ๆ ครับ
เพราะว่ามันคือรอบล้วงลับ

คุณหนึ่งคนจะโดนคำถามสองคำถาม

คุณวีนัสอยากจะถามเองก็ได้

ให้เพื่อนตรงนั้นถามก็ ได้ ก็ได้
เมื่อเขาถามแล้วมันจะแรงขนาดไหน
คำตอบคุณต้องมีแต่ความจริงเท่านั้น
คุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่มคำถามแรกนี้กับหนุ่มโสดคนไหนครับ

ก็คือวีนัสเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนางงามนะคะ
แล้วก็ชอบถ่ายรูปใส่บิกินี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามคุณต้อมว่า

ลงโซเชียลโดยไม่ขออนุญาตคุณตั้ม

ทำได้นะครับเพราะเพราะว่าผมไว้ใจ

ผู้หญิงใส่ชุดโป๊ครับว่า
ส่วนตัวนะฮะ โดยส่วนตัวไม่ชอบ
แต่ถ้าเป็นเรื่องงาน ไม่ชอบของเราไปแต่งโป๊ะ

คำถามอันที่สองใครจะถาม

คุณตั้มเนี่ย ตั้งใจเนี่ยจะทำอาหารสุดพิเศษเนี่ย

แล้วเขาดันกินแล้วแบบไม่ชอบเนี่ย

อะไรแบบนี้ Option ที่หนึ่ง

ครับ ถ้ามันถ้ามันไม่ได้จริง

อ๋อก็คือในห้องครัวเลยใช่ไหมคะ

ผมจะให้คุณมูฟต่อไปที่ผู้ชายอีกสองคน

อยากรู้ว่าเลิกกับแฟนคนล่าสุดด้วยเหตุผลอะไร?
ผม เลิกกับเขาเพราะว่า
เขาชอบกินขนมบนที่นอนครับ

เหตุผลที่คุณเลิกกับแฟนคนล่าสุดของคุณ
เขาเป็นคนที่ชอบกินบนที่นอนครับ
แล้วทีนี้เขาก็ชอบแบบเอามือมาจับมาจับผม
หรือไม่ก็จับมือถือเล่นต่อโดยที่แบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ผมรู้สึกเหนียวเฉยๆครับ

โสดมาก็ตั้งแต่เลิกกับเขาก็โสดมาสี่ปีแล้วครับ น่าสงสารมากผู้ชายคน นี้ ใช่ป่ะ คุณบอกเลิกกับเขายังไงผมอยากฟัง ใช่ไหม อ๋อ คือตอนที่ผมบอกเลิกเขาอะมัน
เป็นอารมณ์ feeling เหมือนกับว่าแบบเขาก็นั่งกินของเขานะครับ เขาก็ เขานั่งกินครับเหมือน ว่าเหมือนยังกินอยู่ เขาก็ยังกินบนอยู่บนเตียงเนี่ยเหรอ
เหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าเออ เราแบบเราเราแบบว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว คือแบบว่าเราเหนื่อยแล้วที่จะ
เราจะพูดอะไรอย่างนี้ครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เราเลิกกันเถอะ

นี่คือรอยด่างของชีวิตผู้หญิงคนนึงอะ
ค่ะ จะถามว่าถ้าคุณไปเดทแรกกับผู้หญิงคนนึงแล้วถ้า ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอะปากเหม็นคุณจะทำยังไง อ่า
คำถามที่๒คุณมีไหม
ผมก็ไปเดินเดินเดินเดินเดทกับเขา

แต่ผมก็เลือกที่จะบอกเขาอยู่ดีนะครับ

บอกว่าผมอะไม่ชอบไม่ชอบที่เขาแบบปากเหม็นอะไรอย่างเงี้ย ครับผมพูด จริงๆผมพูดตรงๆเลยครับครับใช่เอา จริงบอกเขาจะจ้าเลยบอกเขาเลย
ไม่ชอบน้องอะน้องปากเหม็นแล้วเขาแล้วเขาเขารู้สึกไง เขาแบบเงียบๆแล้วเขาก็รู้
หน้าของเขาเหมือนเขาเสียความมั่นใจอะครับ
ผมก็คุยกับเขาต่อนะแต่แบบว่า
เขาเป็นคนที่ไปจากผมเองเพราะว่าผมตรงเกินไปครับ
บอกตรงๆ ชัดเจน ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม
ครับมาถึงการล้วงลับ

หรือจะ ให้ทั้งสอง คำถามเนี่ยแขเป็นคนถาม หรือจะให้เพื่อน

ยินดีเลยเอาเลยตามสบายดีนะ
ก็คือถ้าสมมติว่าแฟนของคุณอะ

สะกิดเนี่ยหมายความว่าอะไร สะกิดยังไงสวัสดีจ้า
ได้ครับสวัสดีจ้า

สะกิดหมายถึงว่า จำจีกัน

มาเลย ไม่ถามเราถามเขา

คำถามสุดท้ายครับจะถามว่าอะไร
สมมุติว่าคุณวีนัทบอกว่า

ถ้าผมมีแฟนผมก็อยากได้ความสบายใจจากแฟนผมใช่ไหมฮะ
ผมก็คิดว่าแฟนผมเขาก็ต้องการความสบายใจจากผมเหมือนกัน
แล้วคุณจะขอเขาไหมว่าเขาก็ต้องลบเลิกติดต่อ

ผมเป็นคนขี้หึงครับ อ๋อ เป็น คนขี้หึงเพราะ ฉะนั้น ลบลายลบได้ ลบไปหมดพี่วิลลี่พี่ติ๊กเอาลบออกให้หมดเลยเหลือเราสองคน อ๋อขี้ หึงอ่า เขาขี้หึงนะไอเนี่ยต้องไปเช็คแล้วนะไป เช็คเช็คสมอง แล้วสิ อันนี้ ต้องไปเช็ค ใครใคร ขี้หึง ขี้หึง ประมาณ ไหนประมาณไหนประมาณไหนแบบเขามีเพื่อนผู้ชายไปเที่ยวกับพวก
ในแบบได้ไหมก็เพื่อนอะ เออ อืม เขาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เราให้เราได้มั่นใจก่อน
ครับว่าเป็นเพื่อนเขาจริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ อุ้ยหึงมากนั่นน่ะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันยังไม่มั่นใจก็คือไม่ได้ไปใช่ไหมคะ

เป็นผู้ชายตรงไปตรงมาคือยิงตรงเลย

คุณได้รู้จักกับหนุ่มโสดของเราทั้งสามคนแล้วนะครับ
เรื่องราวส่วนตัวทัศนคติการมุมมองอะไรของเขา

ในสามคนนี้หนึ่งคนจะต้องอกหักไปอีกหนึ่ง

เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญคุณมายืนใกล้ๆผม
เชิญเลยครับ แล้วทำการเชือดตรงนี้ครับ

ยัง สับสนอยู่หรือว่ามีแล้วว่าคงต้องเลือกคนนี้ในใจ
มีหรือยัง มียัง มีบ้างแล้วค่ะ
มีบ้าง แล้ว ครับมีบ้างแล้วยังไม่มั่นใจนะครับ
หนุ่มโสดคนต่อไปที่จะต้องอกหักก็คือ
หนุ่มโสดคนต่อไปที่จะต้องอกหักก็คือ
ภูค่ะ คุณภู
หมายความว่าอะไรคุณชอบกินบนเตียงเหรอ?
เป็นสาวที่ชอบกินบนเตียง ครับ
หนูชอบกินอาหารบนเตียงแต่ว่าหนูไม่ได้แบบเลอะเทอะอะ
ก็หนูไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมาเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
คุณนะครับภูครับเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกน่ารักมากเลยนะเนี่ยคนนี้ครับผม
คุณภูไปแล้วเหลือแค่สอง คนนี้สองคนนี้ สองคนแล้วคุณเพชรของ
ตอนนี้แหละครับคุณทั้งสองคุณถือว่าโชคดีที่จะได้มาออกเดทสานสัมพันธ์กับคุณวีนัท ครับ
หรือคุณโชคร้ายอาจารย์ติ๊กจะเป็นคนบอกคุณเอง
จากวันเดือนปีเกิดของคุณวีนัท
สาวโสดของเราคนนี้มาดูกันเลยครับ

เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาค่ะ ยี่สิบห้า

คนที่จะเป็นคู่มิตรกับเขาเนี่ย
ต้องเกิดวันที่เจ็ดวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบห้า
วันที่แปดวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบหก

และเขามีคู่ยาก

เขาหาแฟนผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ไม่ได้เลย

คุณตั้มวันศุกร์

เขาใช้สื่อสัมพันธ์ด้วยสายตามองกัน

กับคุณวีนัสมากที่สุด

ก่อนที่เขาจะเปิดโอกาสในการเลือกและตัดสินใจ

ถึงดวงเราอาจจะไม่สมพงษ์กันนะครับ

ว่าว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์ติ๊กทำนายไว้หรือเปล่า
อ่า อ่า อ่านี่ท้าเลยท้าเลยลองดู ก่อนก็ได้ อะ อ่า อ่า

ถ้าเป็นเรื่องความรัก

ผมผมมีเวลาให้เสมอครับ

ทั้งสองท่านพูดมาเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่คุณวีนัสคนเดียวเลย

จะต้องตัดสินใจเลือกหนุ่มโสดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
คุณจะเลือกเลือกฟังเสียงหัวใจ
หรือคุณจะเลือกดวงชะตาฟ้าลิขิต

ผมจะเชิญคุณไปยืนระหว่างผู้ชายสองคนนั้น

พอผมถามเสร็จคุณตัดสินใจพร้อมปุ๊บ
คุณปล่อยมือคนที่ไม่ใช่แล้วจู
คนนั้นลงมาหาผมครับ พร้อมนะ พร้อมแล้วเชิญขึ้นไปตรงนู้น เลยครับ คำค่ะ เชิญครับโอ้ย โอเค โอเคเลยว่า เข้าอะโอเคเลยนะ ยังไงก็ได้จับมือกันไว้ครับ โอ้ ย โอ้ย เข้าเลยเข้า เลย

เลือกหนุ่มโสดคนไหนครับ
คุณเพชรเกิดวันอาทิตย์อยู่กับเขาเนี่ย
เขาใช้สื่อสัมพันธ์ด้วยสายตามองกัน

ถ้าเป็นเรื่องความรัก

หนุ่มโสดคนที่ใช่คือใคร
มันอะไร มันแปลว่า อะไร โอ้โหเลือกเสียงหัวใจของตัวเองมาก

แต่ถ้าเอาความรักเป็นตัวนำเนี่ยมันจะไม่
ทัฟตี้มีกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนมานอนที่มางมานอนข้าง
คู่นะครับใจสมพงษ์ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเหล่าหนุ่มโสดทั้งสี่ท่านขอบคุณนะครับคุณวีนัทและคุณตั้มด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณเพชรครับขอบคุณมาก นะครับ และขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อนทั้งสองครับคุณรัศมีแขและคุณต้นหอมขอบคุณ มาก happy แทนเพื่อนไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ

เรามีนัดที่จะพบกันทุกวันเสาร์นะครับ
นับไปเลยอีกเจ็ดวันเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เรามาพบกับสาวโสดของเรากันเลยเชิญ
ผิวขาวตัวเล็กพอจะตรงสเปคใครไหมคะ
โอ้โห เชิญ

แต่งเพลงไปแต่งเพลงแต่งเพลงแบบเกิดมาเพื่ออกหักอะไรเงี้ย

ผมก็ยังแบบเขาก็น้อยผมไงไปทิ้งไปอยู่กับเพื่อนผมอีกคนนึงอีกห้องนึงอะไรเงี้ย

หนุ่มโสดที่ใช่ของคุณคือ
โปรดติดตามตอนต่อไป